คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

แล้วก็พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ
สมเด็จรณฤทธิ์เจ็บสาหัสถูกแท็กซี่พุ่งชน
ประสานงารถยนต์พระที่นั่ง

ชายาพันลาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ก็หลายฝ่ายก็คลางแคลงใจค่ะว่า

เป็นหนึ่งในการโจมตีทางการเมืองหรือไม่นะคะ
โดยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพรถยนต์
พระที่นั่งส่วนพระองค์ของสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์
สภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย
ขณะที่ทั้งพระองค์แล้วก็นางอุ๊กพันลาพระชายา

ในจังหวัดพระศรีฮนุทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศนะคะ
สื่อท้องถิ่นเนี่ยรายงานว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ช่วงประมาณแปดโมงห้าสิบนาที
บนถนนแห่งชาติหมายเลขสี่นะคะ
และรถยนต์พระที่นั่งส่วนพระองค์
วิ่งมาจากอีกฝั่งพุ่งชนอย่างแรง
แท็กซี่ที่พุ่งมาชนมีผู้โดยสารนั่งมาหลายคนค่ะ
จึงทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมดเจ็ดราย
ขณะที่พระชายาก็ถึงแก่กรรมขณะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ส่วนเจ้ารณฤทธิ์ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณพระเศียรนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นประมาณหนึ่งเดือน
ก่อนเกิดการเลือกตั้งทั่วไปของกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้
และตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายใดออกมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับอุบัติเหตุดังกล่าว
แต่ว่าที่ผ่านมาทางการเมืองกัมพูชาก็ถูกจับตาค่ะ
ว่าสมเด็จฮุนเซนใช้กลไกอำนาจรัฐสกัดคู่แข่งจนพักฝ่ายค้าน
หลักหลักถูกยุบไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
สมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหนุผู้ล่วงลับ
พระองค์เคยทรงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีร่วมกับสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา
ปัจจุบันเป็นประธานองคมนตรีและประธานพรรคฟุนซินเป็ก
โดยก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้านโรดมรณฤทธิ์เคยประสบเหตุรถบรรทุกขับพุ่งชนรถยนต์ส่วนพระองค์ในลักษณะเดียวกันมาแล้วนะคะ
ซึ่งพรรคฟุนซินเปกก็ระบุในครั้งนั้นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการมุ่งร้ายทางการเมืองอย่างชัดเจนนะคะ